ที่กรสินเนี่ยมีลูกชายนะครับเขาบอกว่าคุณแม่เนี่ยถูกรถเก๋งชนจนเจ็บหนัก
แต่ทีนี้มันไม่มีหลักฐาน คือคนขับเขาไม่ได้หนีหรอก
แต่มันไม่มีหลักฐานว่าใครผิดใครถูกกันแน่
ก็เลยวอนว่าถ้าใครผ่านบ้านของเขาในตอนนั้นเนี่ยแล้วมีภาพกล้องหน้ารถกล้องหลังรถเนี่ย

แต่มุมนี้เนี่ยแม่ต้นมะม่วงมันบังด้วยใช่ไหม อ่าแล้วมันเห็นแต่โซนหน้าบ้านนี่ฮะ นี่ โอ้โหเด็กนอนอยู่ที่เปลนะอันนี้อีกมุมหนึ่งนะฮะ คือรถเก๋งพุ่งชนจักรยานยนต์เข้าไปตรงนี้นะครับ โอ้ยเฉียดฉิว

ท่านหนึ่งนะฮะ กระดูกซี่โครงหักสามซี่กระดูกต้นคอร้าวนะครับ

หนูน้อยนี่ ต้องรีบลุกกระโดดออกมาจากเตียงนี่จากเปรย์นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
ลูกชายของคนเจ็บนะครับบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือช่วงเย็นสิบหกตุลาคม
แม่ ขี่จักรยานยนต์ไปซื้อของกำลังจะขี่กลับบ้านก็เจออุบัติเหตุถูกรถชนจนได้รับบาดเจ็บหนักนะครับ
คนขับรถเก๋งเป็นชายชาวต่างชาตินี่นะฮะคนเจ็บนะฮะ หลังเกิดเหตุเขาไม่ได้หนีนะครับ
ตำรวจก็มาประกันก็มาเคลียร์กันแต่ปัญหาก็คือตำรวจยังไม่ได้ยังไม่ได้สรุปสำนวนคดีว่าใครถูกใครผิด
เพราะหลักฐานเนี่ยมันเห็นแค่คลิปนี้คลิปเดียวหน้าบ้านหลังนี้ ที่หนุ่มน้อยคนนี้นอนเปลอยู่แล้วก็โดดพึ่งมาเนี่ย อ่านี่ฮะ อืม
ซึ่งใครผ่านไปผ่านมาจังหวะนั้นก่อนจะเกิดเหตุชนกันหรือว่าช่วงชนกันมีกล้องหน้ารถกล้องหลังรถเนี่ยก็เลยฝากบอกหน่อยนะฮะ
ติดต่อตำรวจที่กรสินก็ได้นะครับจะได้หาหลักฐานตรงนั้นนะฮะ อันนี้หน้ารถของรถเก่งนะ แต่ความจริงดูจากกล้องตอนที่เด็กนอนเปลอยู่อะ อ่าไม่รู้ตำรวจหรือเขาใช้ต้องใช้ แหมมุมไหนอย่างไรเงี้ย อืมค่ะ อืม
แต่มันก็จะเหมือน มอไซค์ก็อยู่อยู่ขวา แต่ไม่แต่ไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นมันคืออะไรยังไงแต่ว่ารถเก๋งก็ไป ชนไงใช่ไหม ก็เห็นชัดๆว่าไปชนตรงนั้นเนี่ย เพียงแต่ว่าไม่รู้ว่า ญาติคนเจ็บเขาบอกว่า ตำรวจบอกต้องรอสรุปอีกทีหนึ่งเขาเลยอยากได้หลักฐาน ที่มันชัดกว่านี้ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ อา อืม